คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้บางช่วงบางตอนนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีสามีพระยาคู่นึงเขาขับรถไปด้วยกัน
ไปเที่ยวบางแสนระหว่างขับรถกันอยู่เนี่ยทะเลาะกัน
จนให้สามีจอดรถแล้วฝ่ายผู้หญิงเนี่ยวิ่งเข้าไปในร้านร้านนี้
เสื้อผ้านี่หลุดลุ้ยเลยนะ วิ่งเข้าไปแบบโอ้โหสะบักสะบอม
หมานี่คือหมาของฝ่ายหญิงเขานะฝ่ายชายไปลากออกมาจากร้านอะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบโอ้โห โหดมากอะ
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคนเห็นเหตุการณ์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเนี่ย
เห็นไหมดูลาก ลากออกไปแบบนี้ โอ้โห นี่หมามันก็ตาม
ก็ตามเห่านะไล่เห่า มันก็เห็นว่าเจ้าของมันถูกทำอะไรไงใช่ไหม
ค่ะเนี่ยลากแขนลากขาโอ้โหโอ้โห
ลากไปแบบนี้ลากไปกับพื้น อ่า
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยระงับเหตุนะคะ
ภาพแบบนี้โอ้โห กู้ภัยเขาไปถึงจุดแล้วเขาก็เห็นว่าสองสามีภรรยาคู่นี้กำลังตีกันอยู่ด้วยนะ
กู้ภัยแบบกู้ภัยยังเอ่ยปากว่าโอ้ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเลยอะ
ไม่กล้าเข้าไปช่วยเลยแต่เขาก็พยายามช่วยนะคะแล้วก็แจ้งตำรวจด้วยนะคะ
ตำรวจสายตรวจสพเสม็ดไปถึงก็เลยไปช่วยระงับเหตุ
แล้วก็ช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไว้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองคุณผู้ชม โอ้โห
ครับ ริมถนนสุขุมวิทย์ซอยสิบอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพเสม็ด สอบสวนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ
เขาเป็นสามีภรรยากันจริงนะคะแต่สามีให้การอย่างหนึ่งค่ะ
ภรรยาให้การอีกอย่างหนึ่งค่ะคือให้การไม่ตรงกันเลยค่ะ
ตัวสามีชื่อว่านายกิตินัทศิวะพิทักษ์พงศ์อายุสามสิบเก้า
เป็นชาวจังหวัดนนทบุรี ฝ่ายหญิงเป็นภรรยาอายุสามสิบสาม
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์นะคะผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า
ทั้งคู่เนี่ยนะเขามาเที่ยวกันที่หาดบางแสน
มาสองสามวันแล้วนะคะครับก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันลากกันไปกับพื้นเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าทั้งคู่ก็นั่งอยู่ในรถทะเลาะกันตั้งแต่ในรถ
ฝ่ายหญิงบอกให้ฝ่ายชายจอดรถพอจอดรถปุ๊บฝ่ายหญิงเปิดประตูรถ
แล้ววิ่งหนีเข้าไปในร้านที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นตั้งแต่ในรถแล้ว ครับ
แล้วฝ่ายชายก็วิ่งตามเข้าไปในร้านตามภาพนี้เลย
แล้วก็ลากออกไปคือที่ลากออกไปเนี่ย
พยายามจะลากฝ่ายหญิงกลับไปขึ้นรถ
นายอำนวยวาสะสิริอายุสามสิบหกปี
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรม
เขาเดินทางไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ตั้งแต่แรกก่อนตำรวจไปถึงนะคะ
เขาบอกว่าเขาพยายามจะห้ามแล้ว
แต่เห็นว่าเป็นสามีภรรยากัน
ก็เลยคิดไปว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัว

ก็เลยสังเกตการณ์อยู่ห่าง
สังเกตการณ์ในลักษณะที่ว่าไม่ให้มันรุนแรงไปกว่านี้

แต่พอตำรวจไปถึงเนี่ยตำรวจเขาก็ไประงับเหตุให้

การเหรอพี่ก็ปานกลางนะแต่ก็ไม่หนักมาก

มีช่วงมีช่วงหน้าผากบวมมีรอยลงคออะไรอย่างนี้ครับ

มาเที่ยวกันแล้วแฟนเขายังไงก็ไม่รู้ครับ
อาจจะมีหึงมีอะไรกันเงี้ยแต่ก็ ครับผม แต่เขาก็จะให้แฟนเขากลับบ้านแต่พอดีแฟน เขาพอดีผู้หญิง
กลับอะไรผู้หญิงก็ไม่สู้ครับพยายามหาคนช่วยครับครับผมก็ผม
อยู่แต่มันก็ห้ามไม่ได้เยอะมากครับ
ผมครับแล้วหมาใครหมาเราหมาหมาก็เป็นหมาของคนของคนผู้หญิงครับ
เบื้องต้นก็ต้องนำตัวฝ่ายหญิงไปโรงพยาบาลเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ
พอรักษาอาการบาดเจ็บเสร็จสับเรียบร้อยตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ตัวฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายให้ปากคำกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสามีเพิ่งพ้นโทษออกมา เสพยาเสพติดจนระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อืม
ก็เลยหาเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกายแล้วก็เคยโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้บ่อยครั้ง
ที่ผ่านมาเคยถูกทำร้ายร่างกายจนม้ามแตกมาแล้วเคยถูกกระทืบอะค่ะ
แต่ฝ่ายชายฝ่ายสามีที่เป็นคนก่อเหตุเขาบอกว่าอ๋อฝ่ายหญิงนั่นแหละ

เคยผ่าตัดสมองแล้วเหมือนกับมีอาการสติไม่ค่อยดีต้องกินยาระงับประสาทอย่างต่อเนื่อง
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายหญิงกินเหล้าดื่มเหล้าหนักมากจนเมาแล้วอาการกำเริบ
ฝ่ายหญิงมาหาเรื่องทะเลาะกับผมเองผมไม่ได้ไปหาเรื่องทะเลาะกับเขา
อันนี้คือการระงับอาการกำเริบของเมียว่างั้นเถอะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าโอ้โหคือเหมือนกับโยนกันไปโยนกันมา
เอาเขาขึ้นรถเนี่ยยังไปไปถีบไปกระทืบเขาต่อนะเจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นเนี่ย
ตำรวจเลยบอกว่าคือยังสรุปไม่ได้นะคะว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันมันเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่ตัวฝ่ายชายพอไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายมียาเสพติดในร่างกายจริง
ตอนแรกเนี่ยไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์แต่มียาเสพติดอะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ในข้อหาของการเสพยาเสพติดนะคะ ใช่ส่วนฝ่ายหญิงก็อาการปลอดภัยแล้วแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายด้วย นะ
คือมันจะสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้ นะทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้ นะคะ